มีโทรศัพท์โทรศัพท์มาชวนเล่นเซ็กโฟน

คือเธอก็กลัวแหละแล้วก็วางสาย
แต่วางสายแล้วก็ยังกลัวอยู่

ก็เลยไปแจ้งตำรวจให้หาตัวไอ้ผู้ชายคนนี้ให้หน่อยฮะ
เผลอได้ไหม โว้ย มึงจะชักมึงจะชักไว้สิ มันจะว่าเผลอไหมเดี๋ยว อยู่ไหนนี่

ไปถามน้องสาวเคยเจอไหม

ถ่ายของตัวเองส่งมาให้ดูแล้วก็บล็อกไป

ช่องทางการติดต่อสาธารณะเยอะเลยถามว่าเคยเจอไหม

ชายนิรนามคนนี้โทรมาตอนตีสองพอรุ่งเช้านางสาววิพาพรเป็นสมาชิก สภาอบตแห่งหนึ่ง
ปราจีนบุรีไปแจ้งความเลยที่สพนาดี
เพื่อให้ตำรวจติดตามชายนิรนามลายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะเกรงว่าเธอจะไม่ปลอดภัย
เพราะว่าไอ้ก่อนจะวางสายผู้ชายคนนี้พูดว่ายังไงรู้ไหม อะไรฮะ

ฉันเห็นเธอทำงานด้วยนะในแต่ละวัน

ที่ทำงานที่งานไหนเราก็หลอกถาม
เขาบอกว่าจุดอยู่ที่งานเมื่อคืน
ประมาณว่าตอนนี้มีอารมณ์กำลังแบบเหมือนเขาช่วยตัวเองอะค่ะ
พอดีมือมือก็เลยอัดคลิปเสียงไว้
อยู่ชวนให้ร่วมสนุกร่วมเสียวอะไรด้วย

นี่แหละครับตำรวจสพนาดีทำยังไง
อะ คือตำรวจบอกแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
บอกว่าไอ้การกระทำผิดของผู้ชายคนนี้

ยังไม่เป็นการลวนลามทางเพศ
แต่เข้าข่ายการคือผิดแบบก่อสร้างความรำคาญอะไรประมาณนี้

คือตอนนี้ก็ทราบว่านอกจากจะโทรไปหานางสาววิภาพร สุภาพสตรีท่านเมื่อกี้แล้วนะ โทรไปหาเมียตำรวจด้วย เมียตำรวจที่ไปแจ้งความ
เนี่ยส ภ.เสียงเดียวกันเหรอ นาดี เออเพราะอะไรรู้ไหมมันเบอร์เดียวกันพี่ต้น เบอร์ที่โทรหาคุณวิภาพรกับภรรยาของตำรวจเนี่ยมันเบอร์เดียวกัน อ๋อ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาอยู่ระหว่างติดต่อบริษัทโทรศัพท์มือถือแล้วครับ
เครือข่ายมือถือนั้นเพื่อจะขอรายละเอียดนะฮะ
ว่าใครนะลงทะเบียนเบอร์นี้เอาไว้